อีกหนึ่งคดีที่เป็นคดีน่าจะเป็นคดีสะเทือนขวัญ
เอาล่ะก่อนหน้านี้คือ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา

ลักษณะคล้ายกับน้องหญิง
ก็คือเขาเรียนอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละปีสี่แล้ว
แต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยกลับบ้านที่หนองบัวลำพู

ใช่ไปเที่ยวแล้วปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุ
มีพลเมืองดีติดต่อโทรศัพท์มาหาคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ให้มารับศพน้องน้องไปประสบอุบัติเหตุแล้วก็คอหัก
แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะพอช่วงที่กำลังจะรดน้ำศพน้องเนี่ย
ไปเห็นค่ะว่าเอ๊ะทำไมกางเกงมันกลับด้าน

ก็เลยบอกว่าไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุธรรมดา
น่าจะมีอะไรผิดปกติก็เลยไปร้องกับคุณปวีนาหงษกุล
ที่สุดแล้ววันนี้คุณปวีนาก็นำคุณพ่อคุณแม่น้องน้ำหวานเนี่ย
ไปพบกับผู้การหนองบัวลำพู

ปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุล
เพื่อเด็กและสตรีแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ได้พานายไพโรธสำรานนางสาวหนูกันบุญน้อม
ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตายก็คือน้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวานก็คือนางสาววันวิสาสำราน
น้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพชั้นปีที่สี่
น้องไปประสบเหตุเสียชีวิตแบบปริศนาเนี่ยนะคะ
วันนี้ทางคุณปวีนาพาคุณพ่อคุณแม่
มาพบกับผู้การหนองบัวลำพู
ก็คือพลตำรวจตรีชนวีชมาเริก
ซึ่งที่หนองบัวลำพูเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุนะ
คุณพ่อของน้องน้ำหวานเล่าแบบนี้บอกว่า
ลูกสาวเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพชั้นปีที่สี่
ช่วงนี้ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ลูกสาวปิดเทอมก็เลยกลับบ้านมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่

กระทั่งวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยคุณผู้ชม
กรกฎาคมที่ผ่านมาลูกสาวออกไปเจอกับเพื่อน
เพื่อนชื่ออายมีลักษณะคล้ายกับเป็นสาวธอมค่ะ
ไปพบที่ร้านเหล้าปั่นแห่งหนึ่ง
แล้วก็ไปพบกับเพื่อนของอายที่เป็นผู้ชายชื่อว่าเอ็ม

น้ำหวานไปพบกับเพื่อนชื่ออายลักษณะเป็นธอม
อายพาไปพบกับเอ็มเป็นผู้ชาย
กไก่ชชิงเก้าเจ็ดสี่สองอุดรธานี
พากันไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ชื่อว่าร้านบ้านบ่าวแดง
แล้วสามคนก็ไปพบกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง

ตอนนี้ตัวละครมีสี่คนแล้วนะคะก็คือผู้ตายน้ำหวาน
อายสาวธอมเอ็มแล้วก็ฝนไปเจอที่ร้านค่ะ
จากนั้นคุณผู้ชมในช่วงเวลาขากลับ
คุณพ่อบอกว่าลูกสาวออกมากับนายเอ็มเพียงสองคน
ระหว่างทางรถไปประสบอุบัติเหตุ
ชนเข้ากับต้นไม้จนกระทั่งลูกสาวเสียชีวิต
เบาะด้านหน้าในลักษณะคือคอหัก
กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ก็มีการแจ้งข่าวมาที่บ้าน

คุณพ่อก็เลยบอกว่ารีบไปไปรับศพลูกมา
จนกระทั่งถึงช่วงที่กำลังจะอาบน้ำศพ
ประเพณีของคนอีสานระหว่างที่มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกสาว
ปรากฏว่าไปพบพิรุษว่าลูกสาว
ใส่กางเกงยีนขาสั้นคือกลับด้าน

ลักษณะคือใส่กางเกงยีนขาสั้นแบบนี้กลับด้าน

นั่นสินอกจากพิรุษเรื่องของกางเกงสลับด้านแล้วนะ
คือคุณพ่อถามว่ากางเกงในลูกหายไปไหน
เป็นไปได้เหรอลูกสาวไม่ใส่กางเกงในไปเที่ยวอะค่ะ
คุณพ่อตั้งข้อสังเกตแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็มีพลเมืองดีบอกว่าเห็นรถชนกับต้นไม้
เมื่อเข้าไปดูก็พบว่าลูกสาวของคุณพ่อ
ก็คือน้องน้ำหวานนั่งเสียชีวิตอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ
แล้วก็ส่วนคนขับก็หายตัวไป
พอคุณพ่อสอบถามไปที่เพื่อนของลูกสาว

พบว่าหลังจากที่ทั้งหมดเข้าไปที่สถานบันเทิงสักพัก
เข้าไปแป๊บเดียวนะก็เตรียมที่จะเดินทางกลับ
โดยคนชื่อฝนที่ไปรออยู่ที่ร้านตั้งแต่แรกเนี่ย
เป็นคนเดินออกมาส่งลูกสาว
ให้นั่งรถไปกับนายเอ็ม

ในคุณฝนเนี่ยคนชื่อฝนก็เข้าไปตามเพื่อนที่ยังไม่มา
แต่พอออกมาอีกทีก็พบว่านายเอ็มออกไปแล้ว
ออกไปกับผู้ตายโดยที่ไม่รอคนอื่นเลยนะ
จนกระทั่งมาพบว่าเป็นศพในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเรื่องนี้ญาติทุกคนเองก็บอกว่า
มันมีหลายอย่างที่มันเป็นข้อพิรุษและข้อสงสัย
อย่างเช่นเรื่องของกางเกงยีนที่น้องน้ำหวานใส่ไป
กางเกงยีนขาสั้นคือมันกลับด้าน
ปกติอยู่ด้านหน้าอันนี้ก็ไปอยู่ด้านหลัง
สองกางเกงในน้องหายไปไหน

เพราะฉะนั้นช่วงที่จังหวะกระแทกกับต้นไม้

น่าจะไปกระแทกกับคอนโซลด้านหน้า

สภาพศพน้องคือคอหักอย่างเดียว
ก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับลูกสาวเนี่ยนะคะ
เอาล่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะ
มีรายงานเข้ามานะคะว่าจากการสอบสวนขยายผลนายเอ็ม
ตอนนี้ตำรวจสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นายเอ็มเป็นคนขับรถเก๋งคันเกิดเหตุ

ตอนนี้ให้การแล้วนะคะอ้างแบบนี้บอกว่า
ตัวเองไม่เคยรู้จักกับน้ำหวานมาก่อน
ที่ผ่านมารู้จักผ่านเพื่อนที่ชื่ออาย
วันเกิดเหตุนายเอ็มอ้างแบบนี้บอกว่า
น้ำหวานเนี่ยเป็นคนชวนนะเป็นคนชวนนายเอ็มไปเที่ยวสถานบันเทิง
นายเอ็มก็เลยพาไปหลังเที่ยวเสร็จก็พาน้ำหวานออกมาจากสถานบันเทิงแห่งนั้นแหละ
แล้วก็ไปแวะที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
และนายเอ็มยอมรับนะคะว่า
ล่วงเกินน้ำหวานจริงมีอะไรกันบนรถ
หลังมีอะไรกันเสร็จน้ำหวานเป็นคนใส่กางเกงเอง
น้ำหวานเป็นคนใส่เสื้อผ้าเอง
ก็เลยทำให้ใส่เสื้อผ้ากลับด้าน
แล้วถามว่ากางเกงในล่ะกางเกงในหายไปไหน
นายเอ็มบอกว่าน้ำหวานไม่ได้ใส่กางเกงในตั้งแต่แรกนะ
คือไม่ได้ใส่กางเกงในไปเที่ยวตั้งแต่แรก
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมระหว่างที่ไปส่งน้ำหวานที่บ้านเนี่ย
ก็ไปประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักไปชนเข้ากับต้นไม้
นายเอ็มบอกว่าไม่ได้หลบหนีนะวันเกิดเหตุเนี่ย
ที่หายไปเพราะว่าไปตามคนมาช่วย
แล้วก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ยอมรับผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่าก็ได้มีการบันทึกปากคำไว้
แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะ
เดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขยายผลต่อไปค่ะ
คนที่อยู่คนสุดท้ายกับผู้เสียชีวิตเขาไม่ยอมรับ
ก็ต้องดูหลักฐานอื่นไปนะคะ